แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับที่จะตัดสินความสามารถของครอบครัวของญาติเทียมจากจังหวัดชายภูมิว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่เราร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรามีของขวัญสุดพิเศษมอบให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจต่อชีวิต

จะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
ผมจะเรียนเก่งมีเงินเยอะ
และพ่อจะได้มาอยู่กับเรา
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ถ้าสีบนสุดของรุ้งคือสีแดง
สีล่างสุดคือสีอะไร

น้องสปายเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สีม่วงซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ครับ

สีบนสุดของรุ้งเป็นสีแดงสีล่างสุดต้องเป็นสีม่วงนะครับ
สีของลุงมีทั้งหมดเจ็ดสีนะลูก

ว่าครอบครัวของคุณย่านะครับจะสามารถทำได้สี่ข้อ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
ความรู้ระดับชั้นปสามครับ
ผมชอบอยู่บ้านหลังนี้ครับ
เพราะผมอยู่กับพ่อกับแม่
เวลาพ่อผมไม่อยู่ผมก็คิดถึงครับ
เวลาที่ผม กับน้องมาบ้านหลังนี้
ผมรู้สึกว่าผมได้อยู่กับพ่อครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เขียนเป็นคำย่ออย่างไร
ที่สามครับกฟทครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก
ถูก

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เขียนเป็นคำย่อว่า
กฟผลูก

จะได้เงินไปต่อชีวิตเนี่ยนะครับ

แล้วก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่อง
โรงเรียนบ้านหนองอ้อครับ
ผมเจอพ่อนานแล้วผมก็คิดถึงครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตุ๊กตาที่อยู่บริเวณหน้าเสาทงมีทั้งหมดกี่คู่

ตัวเลือกที่สี่สิบคู่ซึ่งเป็นคำตอบที่
ตุ๊กตาที่อยู่บริเวณหน้าเสาธงนะครับมีทั้งหมดสิบ

มีอาชีพก็คือทำไร่ทำนาเลี้ยงหลานจ้ะ
ครอบครัวของป้าอยู่กันหกคนจ้ะ
ทุกวันนี้ก็ไปช่วยปู่เขาทำนาจ้ะ

เห็นย่าทำงานอะไรเห็นปู่ทำอะไร

เขาทำได้หมดทุกอย่างค่ะทำได้หมดทุกอย่าง
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ

ใส่ถุงแปดถุงถุงละห้ากิโลกรัม
ภายในเวลาสามนาทีครับ

ย่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้

แสน

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ
นาทีสิบสี่วินาที
สรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของย่าเทียมทำไปได้สองข้อ
รับเงินไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ตามที่เราบอกเอาไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่า
เรามีของขวัญสุดพิเศษด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นย่าเทียมจะมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
ดอกนั้นมีเวลาทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าได้กุญแจไปสองดอก
ป้าจะมีเวลาในการไขทั้งหมดสี่สิบวินาทีด้วยกัน

เป็นยังไงครับมันใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมตอนนี้ มายังมีโอกาสลุ้นกันต่อนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ค่ะชื้นค่ะ
จะได้โบนัสอะไรกลับไปบ้านด้วยสี่สิบวินาทีนะกับกุญแจต่อชีวิตสองดอกนะครับ

มาดูที่ตู้แรกเลยดีกว่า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

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

เป็นข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
เอาล่ะหนึ่งตู้ผ่านไปนะครับคุณผู้ชมครับ

ที่ย่าเทียมนะฮะได้ขายเอาไว้นั่นก็คือตู้ที่สี่นะฮะ
ในตู้ที่สี่นี้โบนัสที่อยู่หลังตู้นี้คืออะไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ได้รับเงินรางวัลบวกกับเงินโบนัส
รวมทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

อยากจะรู้ว่าหมื่นนึงอยู่ที่ตู้ไหนนะฮะ

โบนัสที่อยู่ในตู้นี้ก็คือ

ไปต่อลมหายใจตรงไหนได้ก่อนครับ

ซ่อมแซมให้หลานบ้านให้หลานอยู่จ้ะ

วันนี้ย่ามาเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
แล้วก็ได้รับโอกาสดีแบบนี้

เต็มที่กับทางรายการแล้วนะครับ

อะไรบ้างครับถ้าเกิดว่าเขายังเผชิญกับวิกฤต

ย่าอยากให้กำลังใจอะไรกับเขาเชิญเลยครับ

คุณผู้ชมครับบ้านของพ่อที่สุดโทรม
หลังนี้คือความทรงจำและความรักระหว่างเด็ก

หัวใจของเด็กก็คงสลายตาม
เรามาช่วยกันต่อเติมความแข็งแรงให้กับบ้าน

ขออนุญาตฝากเลขที่บัญชีบ้านหลังนี้ไว้

วันนี้ขอบคุณย่าเทียมและเด็กมากนะ

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
มะหนูป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ

คนซื้อไส้กรอกก็เก็บผักข้างบ้านที่ปลูกเอาไว้ไปขายที่โรงเรียนด้วยค่ะ ยังยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ

ในช่วงกุญแจต่อชีวิต

ยังมายังมายังมา